ต่อกันที่นักแสดงหนุ่มหล่อตีอินเตอร์อย่างสนยุค

ยังไม่มีสาวมาจับจองหัวใจทั้งสี่ห้องแน่นอน
เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะเลือกเยอะ
อยากคบใครแบบจริงจังสักทีค่ะ
ออกมายอมรับแบบแมนเลยนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มสนยุค
หลังจากที่มีข่าวลือว่าเจ้าตัวเนี่ยมีสาวมาจองสี่ห้องหัวใจแล้ว
โดยเจ้าตัวออกมาเผยว่าตอนนี้ไม่ได้มีสาวคุยในฐานะแฟนค่ะ
ทุกคนเป็นเพียงพี่น้องและไม่ได้ให้ความหวังใครด้วยนะคะ

ทั้งนี้ยังยอมรับว่าเป็นคนค่อนข้างเลือกเยอะ
เพราะอยากคบใครแบบจริงจัง

ซึ่งเจ้าตัวไม่หวั่นว่าอนาคตจะหาแฟนยาก
และหากเจอคนที่ใช่ก็พร้อมคบเลยค่ะ
ผมเป็นคนแบบ คือเลือกมากด้วยนะครับแล้วก็แบบอยากจะเจอคนที่มันใช่จริงแล้วค่อยเปิด
แบบค่อยคุยจริงเพราะว่าไม่อยากจะแบบคบเลิกอะไร
ส่วนใหญ่ผมเจอแต่คนนอกวงการนะในวงการ
ก็มีแต่พวกที่เจอในกองละครอย่างเดียวไม่ครับเพราะว่าเราคุยกับเพื่อนครับเราเราชัดเจนว่า
เราเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้ไปให้ให้ความหวังอะไรผมว่าผมเป็นคนชัดเจนนะไม่ได้เป็นสเปคสูงแต่ว่าแบบ ขอคนที่มันใช่คนที่มันคุยกันรู้เรื่องจริงๆ
พอแบบว่าอายุอายุเราจะเยอะขึ้นแล้วแบบหายาก
ผู้ชายแก่ช้าไม่เป็นไรหรอกมั้ง อยากได้ตั้งไว้ไหมพี่ว่าแบบอยากจะมีแฟนสักอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย คือ
ไม่ได้บอกว่าต้องอายุเท่าไหร่ครับคือเราก็ถ้าจะ

มันก็คงมันก็คงใช่มันก็คงไปคุยกับเขา